วันแห่งความรักแต่มีคู่หนึ่งเขาเลิกรักแต่ไม่เลิกรา
ฝ่ายหญิงเลิกฝ่ายชายไม่ยอมเลิกฝ่ายหญิงหนีไป
ฝ่ายชายไปตามเอากลับคืนมาจังหวะไปตาม
เห็นผู้หญิงนั่งอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งเหมือนปัญญาให้กับผู้ชายคนนั้น
ลากผู้หญิงขึ้นไปเอาปืนกราดยิงใส่กลุ่มผู้ชายที่นั่งกินเหล้าอยู่
เป็นสิบนัดนะฮะเดี๋ยวนี้ปืนมันหาง่ายขนาดนั้นนะเอะอะก็ยิงเอะอะก็ยิงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะมีคนร้ายบุกไปยิงอู่ของช่างแมว
ช่างแมวเนี่ยตั้งอู่อยู่ที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐม
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นใกล้กับโรงแรมริเวอร์
หน้าบ้านพบปลอกกระสุน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรไม่ทราบขนาดกระจายเกลื่อน
สิบสอง ปลอกนะสิบสอง ปลอกนะฮะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ให้ชุดสืบสวนนั้นหาหลักฐานภาพคนร้ายจากกล้องวงจร
ปิด ทีนี้ไปสอบสวนช่างแมวครับชื่อจริงคือนายสัญญาเทศถันช่างแมว
เขาบอกว่าตีห้าครึ่งวันนี้ นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่หน้าบ้านสี่ห้าคน
ตีห้าครึ่งนะฮะนั่งตั้งวงแล้วจำนวนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวอ้อม
อายุสามสิบปีนั่งอยู่ด้วยนางสาวอ้อมเป็นผู้หญิงที่มาติดพันตัวเขาเองแหละ
มีชายสองคนนั่งอยู่ในรถ พอรถจอดปุ๊บ ชายคนที่นั่งฝั่งผู้โดยสารเนี่ย
มาจากรถพร้อมกับถือปืนมาด้วย พอนางสาวอ้อมเห็นว่าผู้ชายคนนั้นถือปืนลงมา
วิ่งเข้าไปในบ้านในร้านนะฮะผู้ชายคนนั้นวิ่งไปตามจับกลุ่มตัวนางสาวอ้อม
แล้วก็เอาตัวนางสาวอ้อมเนี่ยขึ้นรถไปแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าระหว่างนั้นชายคนนั้นหยิบปืนมายิงเข้ามาในร้านสิบกว่านัด
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปนะครับอันนี้ช่างแมวบอก
ทีนี้จากการสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายทาดา นายทาดาโคจรานนท์อายุ สามสิบห้า ปีนะฮะ
เป็นอดีตสามีของนางสาวอ้อมที่ไปนั่งกินตั้งวงกับช่างแมวนี่แหละ
อยู่กินกันมาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันมามีลูกกันหนึ่งคนแต่เพิ่งจะเลิกรากันไป
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกอย่างที่บอกไปว่าเลิกราแต่ไม่เลิกรัก
ยังคงรักอยู่ตามกลับไปให้ได้ นางสาวอ้อมหนีออกจากบ้าน
นายธาดาก็พยายามตามหาหลายแห่งสุดท้ายไปเจอว่าไปติดพันช่างแมวอยู่
พอไปเจอ เลือดมันขึ้นหน้าหนีฉันแต่ไปนั่งกินเหล้าอยู่กับผู้ชายคนนี้
ก็เลยแบบโมโหมากก็เลยก่อเหตุขึ้นมาด้วยความหึงห่วง

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวลผู้กำกับการสพเมืองนครปฐม
ก็สั่งชุดสืบสวนออกตามล่าตัวนายทาดาแต่ยังคงไร้ร่องรอย

ส่วนกระสุนปืนที่ตำรวจเก็บได้ในจุดเกิดเหตุนั้นเป็นกระสุน ห้าจุดห้าหก มม.
ใช้สำหรับอาวุธปืนที่เคยใช้ในราชการเท่านั้น
เรื่องต้นสันนิษฐานก็เกิดจากความหึงห่วงเพราะว่าเขาตามอดีตแฟนเขากลับไป
แล้วก็มาเจอกับผู้ชายคนใหม่ก็เลยหึงห่วงก็เลยก่อเหตุ
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ